เขาแต่งกันแล้ว

รู้สึกแบบยินดีด้วยเลยอะ นะฮะ
หมากขอคิมเบอร์รี่แต่งงานแล้วเรียบร้อย

เพชรใช่ไหมนะเม็ดเบอร์เรอเลย

พระเอกดังครับหมากปรินสุภารัฐนะครับ

เขาขอแฟนสาวคิมเบอร์รี่แต่งงานแล้ว
หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึงเก้าปี

โพสต์ภาพจับมือคุณคิมเบอร์รี่

นิ้วนางข้างซ้ายนะครับ
โอ้โหเพชรเม็ดเป้งเลย
เขาบอกนี่ฮะเนี่ยภาพนี้ที่ผมบอกนะครับ

โพสต์ภาพคุณหมากจุมพิษที่มือของเธอนี่

หวานจริงแล้วก็ต้องแท็กไปที่

โพสต์แจ้งข่าวดีทำให้แฟนคลับของทั้งคู่นะครับ

วงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความยินดี

คุณณเดชน์ยายาเขาไปอยู่ที่นั่นด้วยนะ
นี่ ไปเป็นสักขีพยานเลย

ในโมเมนต์ที่สุดสวีทครั้งนี้ด้วยนะครับ

แต่เกิดแม่ไปไม่ได้ด้วยเหตุจำเป็น
แต่งานนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเมื่อตัวจริงนะครับ

แล้วก็คงไม่ไม่ถึงไม่ถึง

ก็เลยตัดต่อภาพตัวเองมาซะอย่างเนียนเลย

คุณเต้ยจรินพรคุณมิวนิษฐา

โพสต์อินสตราแกรมครับแสดงความยินดี

โบเบนชวันดีใจกับเพื่อนรัก
ถึงขนาดกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยฮะ
มึงก็คือลงรูปเขาเลยใช่ไหม โอ้ยลงลงไม่ต้อง

ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของ

ก็เล่าบอกว่าที่จริงคุณหมากเนี่ยได้ขอ

ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะ

คือเป็นโรงแรมที่คุณคิมชอบมากเนื่องจากเนื่องจาก
เป็นนักแสดงที่คุณคิมชื่นชอบเนี่ยจัดงานแต่งที่นี่นะฮะ
เอาล่ะมาดูเส้นทางรักของคุณหมากกับคุณคิมเนี่ยนะฮะ
เริ่มต้นจากการได้รู้จักและร่วมงานนะไม่ได้เล่นคู่กันนะ
ร่วมงานในละครสี่หัวใจแห่งขุนเขาก่อนตอนนั้นนะครับ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทั้งคู่ได้โคจรมาเล่นละครต้นรักริมรั้ว
นี่แหละครับแฟนก็เข้ามาเชียร์ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปเรื่อย
จนเข้าปีที่เก้าในที่สุดคุณหมากกับคุณคิมก็ได้แต่งงานกันแล้ว